เรื่องนี้ธาตุแมวแห่ชื่นชม
เพราะมีคนใจดีจัดงานศพให้กับแมวเลยนะครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยงานศพแมวนะจ๊ะ
แต่จัดอย่างยิ่งใหญ่
สมเกียรติเจ้าแมวตัวนี้จริง
ผู้ใช้งานติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขาได้โพสต์เอาไว้นี่
คือการเผาซากแมววัด แบบล้านนาซะด้วย ค่ะ
นี่เป็นแบบล้านนา เออ

โอ้โห คือธาตุแมวถูกใจแน่

ความสำคัญในวาระสุดท้ายของเจ้าแมว
ยังจัดให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้โอ้ดู

เนี่ยเป็นแบบนี้เลยอะ
คือหลายคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแหละครับ
แล้ว เราเองก็อยากจะรู้ที่มาที่ไป ค่ะ

งานศพที่จัดเนี่ยเขาใช้วัสดุเหลือใช้ของทางวัด

คือร่างสตาร์ฟนะ ค่ะ
คือเขาให้ดูตั้งแต่ช่วงแรกเลย
มีการห่อซากศพมาเนี่ยด้วยผ้าในลักษณะแบบนี้นะ
แล้วก็มีการนำไปใส่ในโรงศพที่เป็นไม้อัด
ซึ่งพระเนรกับเด็กในหมู่บ้านนี้
เขาช่วยกันทำประดับประดาษด้วยดอกไม้ที่สวยงาม
รวมทั้งทำนี้ด้วยนกหัสดีลิง
เรียกว่าเป็นการส่งมันขึ้นสู่สวงสวรรค์อย่างสมเกียจจริง
มันพิธีการแบบล้านนาโบราณ
แล้วมีการสวดบังสุกุลและเผาศพเหมือนคนเลย
จริงแล้วแบบพิธีแบบภาคกลางเขาก็มีการสวดแล้วก็เผาศพนะ
ก็คล้าย กัน ใช่แล้วล่ะ ครับอะในวันที่ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางลงพื้นที่ไปให้กับ สัตว์เลี้ยงอะ เออ
ไปคุยกับพระมหาสมเด็จธรรมจารีเจ้าอาวาสวัดสาแก้ว
ท่านก็เล่าให้ฟังนะครับว่านี่วัดแห่งนี้อยู่ที่เชียงใหม่นั่นแหละ

เป็นวัดขนาดเล็กอยู่ในหมู่บ้าน

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเจ้าอ้วนเนี่ยเป็นแมวที่มีคนนำมาปล่อยทิ้งไว้
อืมคนมาปล่อย

คือทางวัดก็เลี้ยงมาห้าปีแล้ว

รักมันมากนะมันคงจะเป็นแมวแสนรู้นะ
แต่ที่ผ่านมาอันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
เพราะว่าเจ้าอ้วนเนี่ยมันถูกสุนัขกัดตาย

ทางวัดเนี่ยเจ้าของน่ะก็ฉีดฟอร์มาลีนแช่เย็นเอาไว้
รองเจ้าวาดแล้วก็เนรก็เสียใจเนอะ
เจ้าอ้วนมันตายไงก็เลยขอจัดงานศพ
แล้วทีนี้ทางเจ้าวาดท่านก็เห็นดีเห็นงาม

ส่วนนี้คือแมวที่ยังหลงเหลืออยู่ ในวัด

ตอนนี้ มีแมวที่เลี้ยงเนี่ยทั้งหมดหกตัว
ก็ทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้เลยนะว่าเป็นแมวที่ส่วนใหญ่คนมาปล่อยทิ้งเอาไว้

ก็กลายเป็นแมวที่อยู่ที่วัดแล้ววัดก็เลี้ยงไป
แล้วเขาก็ฝากไปยังคนที่ไม่พร้อมจะเลี้ยงสัตว์
หมาเลี้ยงแมวไม่ต้องมาปล่อยที่วัดแล้ว
ไม่ใช่ว่าแบบเออแมวที่บ้านดื้อนะเดี๋ยวเอาไปปล่อยวัดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เราเห็นว่าทางวัดรักแมวดูแลแมวดีเอาแมวมาให้พระท่านเลี้ยง
พระท่านบอกว่าไม่ต้องพอแล้วเท่าที่มีก็พอแล้ว ค่ะเออ

เราให้ดูกันเนี่ยเรื่องของการให้ความสำคัญความรักความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์นะครับ
แล้วก็พูดถึงความเชื่อด้วยนะว่าทุกชีวิตอาจจะมีจิตวิญญาณนะก็ต้องทำพิธีกันไป